เมื่อคืนนี้เนี่ยมีสองสามีภรรยาเขาขี่รถจักรยานยนต์มาที่สอนอพระโขนงนะฮะ คือไม่ได้มีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรนะครับแต่ว่านี่เป็นเรื่องของชีวิตเลยเนื่องจากเขาป่วยกันหนักคาดว่าจะเป็นโควิด ค่ะ
พยายามไปหาที่ตรวจไม่มีที่ไหนตรวจให้ สุดท้ายฝ่ายภรรยาเนี่ยหายใจติดขัดถึงขั้นแบบหายใจไม่ออกแล้วไม่รู้จะไปไหนตัดสินใจขี่รถไปที่สอนอพระโขนง เพื่อให้ตำรวจเนี่ยช่วยหน่อยนะเดี๋ยวไปดูภาพนะครับตอนที่กู้ภัยก็มาตำรวจก็มาคนแถวนั้นก็มาช่วยกันนะครับ อืมค่ะ
พี่จะให้ผมไหว้ก็เอานะพี่พี่ต้องช่วยด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น
หน้าสถานีตำรวจพระโขนงนะครับ คือสองคนผัวเมียเนี้ย ข้อมูลบอกว่าอยู่ที่
ซอยอุดมศุกร์เขาไปหาหมอที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยมา
แต่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยเต็มไม่สามารถรับได้นะครับ ไม่สามารถรับคนไข้ได้ไม่มีเตียงอะครับ
ก็เลยสองคนนี้ก็เลยต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ มาแล้วก็มาหมดแรงที่ตรงนี้นะครับมาหมดแรงที่หน้าสถานีตำรวจพระโขนง
ก็ขอความช่วยเหลือจากทางพี่ๆตำรวจพี่ๆตำรวจก็ช่วยประสานให้นะครับ
ศูนย์การแพทย์เอราวัณ กรุงเทพมหานคร มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเอราวัณมาแล้วเอราวัณมาแล้ว
เยี่ยมเลยครับขอบคุณนะครับนี่มาแล้วครับ

คนที่เป็นภรรยาเนี่ยอาการหนักเลย ต้องเอาออกซิเจนมาให้กันนะครับหมดไปสามถังออกซิเจนอะ
จนศูนย์เอลวันมารับตัวไปโรงพยาบาลนะครับสรุปแล้วติดโควิดกันนะฮะติดโควิดจริงนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ตอนนี้ได้เตียงแล้วนะเมื่อคืนนี้ไม่รู้จะไปที่ไหน
จอดรถจักรยานยนต์ที่สอนอพระขนงเลยนะครับนี่ฮะ
เราไปคุยกับหนึ่งในอาสาสมัครที่เป็นพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ชื่อว่าคุณกิจชนะภัยศาลนะบอกว่าตอนนั้นกำลังมาช่วยงานที่สอนอพระขนงพอดี
สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยนะสามีอายุสี่สิบเอ็ดภรรยาอายุยี่สิบเก้า ตรงเข้ามามาขอความช่วยเหลือ ค่ะ
ก็เลยพาไปนั่งที่รูปปั้นพระสงฆ์ก่อนด้านข้างสอนอที่แรกยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าคุณดูลักษณะแบบคล้ายกับเหนื่อยหอบมีอาการเหมือนกับคนเป็นไข้นะครับ
ทั้งคู่บอกว่าสงสัยว่าจะติดโควิดกันหรือเปล่า
ไปหาโรงพยาบาลไปอยู่สองที่เขาไม่ตรวจให้
ก็เลยถอดใจกันกลับบ้านกันดีกว่าเรา
ระหว่างทางจะกลับบ้านอยู่ฝ่ายภรรยาหอบหนักหายใจติดขัด

ก็เลยตัดสินใจขี่รถมาที่สอนอพระขนง
พาภรรยาเนี่ยมาหาความช่วยเหลือจากตำรวจที่นี่
นี่ฮะคือหลังจากที่ทราบเรื่องกัน
มาตรวจพบว่าภรรยาเนี่ยมีเชื้อสองขีดก็คือติดเชื้อ
ส่วนสามีเนี่ยขึ้นสองขีดจางนะครับ

ต้องเอาถังออกซิเจนเนี่ยมาให้ออกซิเจนกันนะครับ
ให้ไปสามถังนะฮะอาการถึงดีขึ้น
จากทุ่มสิบห้ามาถึงสอนอเนี่ย
ประมาณสี่ทุ่มกว่าก็มีศูนย์เอลวันเนี่ย
มารับไปพอดีนะครับท่านผู้ชมครับ
ผมเห็นมีแต่อาสา มีแต่อาสา และประชาชนช่วยกัน ผมไม่เข้าใจนะพี่ ผมไม่ทำอาสามานาน แต่เคยซึ้งคือคราวนี้
มันลึกคนจะตายไม่ตายมันอยู่ต่อหน้า

ถ้าทำไม่ได้ให้บอก เดี๋ยวพวกผมทำกันเอง
ทุกวันนี้ขอระบายในน้ำอาสา

ต้องดิ้นลนหากันเอาเองลงชื่อไปแย่งเขา
ผมถามว่าพี่ลงชื่อไปแย่งแล้วเจอคนแก่ที่ไม่ได้พี่จะกล้าฉีดไหม
นะครับตัวนี้ผมขอร้องหน่วยงานรัฐ ช่วยหน่อยนะครับ
หันมามองอาสาตัวเล็กมองประชาชน
ถ้าเมื่อคืนเขาไม่น็อกตรงนี้ไปน็อกกลางทางถามว่าเสียชีวิตไหม

นี่ฮะพี่กิจสนะภัยศาล คือพูดกับเราเนี่ยโอ้โหถึงขั้น
คือน้ำตาจะไหลอะวัคซีนยังไม่ได้ฉีดเนี่ยฮะ
ท่านผู้ชมครับแล้วเมื่อคืนเนี่ยบอกพยายามนะ
กู้ภัยก็โทรไปตำรวจก็โทรไปภูมิกับการสอนอพระขนง
มาช่วยโทรหาสายด่วนต่างทุกที่บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
นี่ฮะสุดท้ายโชคดีมากมีศูนย์เอราวันมารับไปนะครับทุกผู้ชมครับ
มี ผู้ที่เขาเป็นคุณยายเปิดร้านขายของชำอยู่ติดกับสอนอพระขนงนะฮะ
ที่เราได้คุยด้วยนะครับนี่ฮะเหตุการณ์เมื่อคืนครับ
มีคนตายมีคนตายแต่เราไม่กล้าออกไปเรากลัวไม่กล้าไปมอง ใช่ใช่ใช่เออใช่ใช่อันตรายนะช่วงนี้อันตรายมากเลย
ส่วนภูมิกับการสอนอพระขนงบอกว่าวันนี้ได้ให้ร้อยเวรสองนายที่เมื่อคืนเข้าไปดูแลสองสามีภรรยาเนี่ย
เพราะว่าตอนแรกยังไม่รู้ว่าติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อหรือเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้ก็ต้องให้ไปกักตัวก่อนเพราะว่าตอนนี้สองสามีภรรยาติดโควิดนะฮะ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบุษราคำได้รับการช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ